คุณผู้ชมไปที่บ้านนาศรีนวลที่ยะโสธรนะคะ
เมื่อคืนนี้สักประมาณสี่ทุ่มเขามีเวทีคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง
บนเวทีก็เดินนางเดอเดินนางเดอกันไป
พอสิ้นเสียงเด้อดังเดอข้างล่างโจ๊ะพลึมเลยค่ะ

งานนี้มีเจ็บสามคน
ว่าชาวบ้านเนี่ยไปรุมสกรรมนะ
รุมสกรรมเจ็บค่ะสลบคาที่เลยนะคะ
นี่บรรยากาศวางเวงแล้วอันนี้คือหมดสนุกแล้วค่ะ

ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ไปเนี่ยปรากฏว่ามีกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้าน
ไปนำตัวคนเจ็บที่โดนลูกหลงจากปืนนะคะ
สองคนเนี่ยมาปฐมพยาบาลแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลยะโสธร
คนแรกก็คือชื่อว่าจิราวัตร

คนที่สองสิบเอกเทวินถูกยิงที่บริเวณหลังทะลุใต้รักแร้
ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่าสนชัย
สนชัยนี้ต้องบอกว่าใช้คำว่าสลบเหมือดเลยนะคะ

หมดสติจมกองเลือดแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยไปรุมทำร้ายจนหมดสตินะคะ

ใช่ค่ะแล้วมีปืนตกอยู่ด้วยพี่อุ๋ย
ปืนตกอยู่ข้างกายเขาหนึ่งกระบอกนะคะ
อ่านี่นี่ปืนโยนขึ้นมาแล้วนะคะ
ตอนแรกกะว่าจะทิ้งอาวุธปืนของกลางค่ะ
สอบถามชาวบ้านคนที่เกิดเหตุคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะบอกว่า
ที่ตรงนี้ก็คือที่บ้านนาศรีนวลเนี่ยเขามีการแสดงหมอลำซิ่งตั้งแต่ช่วงค่ำแล้วแหละทุกคนก็สนุกสนานพอคอนเสิร์ตจบปุ๊บวัยรุ่นเขม่นกันยก
พวกไล่ทำร้ายร่างกายกันที่บริเวณหน้าเวที
ระหว่างนั้นชายคนก่อเหตุก็คือนายสนชัยเนี่ย
แกไม่รู้มาจากไหนนะคะชักปืนขึ้นมา
ออกมาพร้อมกับขู่ขู่วัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะกัน
จนกระทั่งมีทหารเข้าไปห้ามปราม
ก็เลยเกิดการยื้อแย่งปืนกันขึ้น
เสียงปืนดังขึ้นชาวบ้านก็ถูกยิงบาดเจ็บนะคะ

ขึ้นเขาก็ พา กันปัดออก มันก็ ฟังแรก แมนบ่บ่โชว์สิยิงเลย พวกนี้ ผู้คนอยู่ใกล้เพิ่นสิ เห็นเลยประมาณ โชว์เนาะ
พวกพวกอยู่ทางมันเลยปัดปืนออก มันก็ลั่น ไอเหตุผลที่เพิ่นปัดปืนออกค่ะ มันก็เลยไปถึงน้องอีกคนนึงใช่ คนที่เจ็บขานั่นคือบ้านเดียวกัน อืม อีกคนหนึ่งเจ็บขาน่ะ แล่นไปทั้งพุ่น ก็แล่นไปพุ่นปุ๊บก็ได้ยินอีก
ปังนึงคือคือผู้นั้นเขาเขาแลนจับเนาะ อืมตำรวจบอกว่าก็เก็บอาวุธปืนของกลางไว้
เดี๋ยวรอสนชัยก่อนปลุกสมชัยให้ตื่นก่อน
รักษาตัวให้หายก่อนต้องสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

สงสัยจะอีกหลายวันกว่าจะสอบปากคำได้